มาดูความคืบหน้านะคะกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านนางฟ้าคาราโอเกะพัทยากลาง
ที่มีตำรวจบุกเข้าไปพยายามที่จะยัดข้อหาเรื่องของการค้าประเวณี
ให้กับพนักงานภายในร้านเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองพัทยาได้ทำหนังสือไป
เรียกให้สารวัตรสืบสวนภาคสองพร้อมพวก
ที่เกาะเหตุนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นครั้งที่สองนะคะ
คือครั้งนี้เนี่ยถ้าไม่ไปอีกก็จะออกหมายจับแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีคณะกรรมการ
สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
พร้อมคณะลงพื้นที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
เพื่อรับฟังข้อมูลจากพนักงานสอบสวน
กรณีพันธุ์ตำรวจโทนราวุฒิการามหิโต
สารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสองพร้อมพวก
บุกจับร้านนางฟ้าคาราโอเกะย่านพัทยากลาง
ทำให้นางสาวปรณิสาชัยนาพานิชกุลอายุ สามสิบหก ปี
เจ้าของร้านร้องเรียนไปยังพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าถูกยัดข้อหาค้าประเวณี
จนมีคำสั่งย้ายตำรวจชุดจับกลุ่มไปช่วยราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกจรัมพรพร้อมคณะก็ได้ไปตรวจสอบ
ที่ร้านนางฟ้าคาราโอเกะด้วยนะคะ
เพื่อไปเก็บข้อมูลประกอบการพิจารณาคดี
สำหรับปปทมีอำนาจการไต่สวนข้อเท็จจริง
ทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา
หากเรื่องมีมูลจะดำเนินการชี้มูลค่ะ
ทั้งด้านวินัยและด้านอาญา

ดำเนินคดีในข้อหาที่พนักงานสอบสวนแจ้งไว้
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา

ไปยังผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
ให้ส่งตัวพันธุ์ตำรวจโทนราวุฒิพร้อมพวกเป็นครั้งที่สอง
ถ้าไม่มารับฟังข้อกล่าวหาภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ออกหมายจับแล้วนะคะหลังจากที่มีการประสานเอาไว้
ว่าจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้แต่ว่าก็ไม่เดินทางไปค่ะ